คุณผู้ชมเห็นคุณสุภาษาราเล่าเรื่องปฏิหารไปแล้ว
ดิฉันก็มีอีกเรื่องหนึ่ง ปาฏิหาริย์เหมือนกันค่ะ ค่ะ

คืออยู่ที่ระยองนะเขาพลัดตกลงไปในบ่อน้ำ
เบาะน้ำไม่ได้กว้างมากประมาณสักสองสามเมตรอะค่ะ
แต่ว่ามันลึกมากคุณผู้ชมลึกประมาณนักสิบห้าเมตรอะค่ะ
ทีนี้พอตกลงไปหลายชั่วโมงเลยไม่คิดว่าจะรอด
แต่ท้ายที่สุดรอดมาได้แบบปฏิหาร

คุณผู้ชมบ่อแบบนี้นี่เอง
คือดูแค่นี้มันดูเป็นบ่อเล็กไม่น่าจะลึกมาก
แต่ดูสิคะเห็นไหมโอ้โห
มันลึกประมาณสักสิบห้าเมตรถึงสิบเจ็ดเมตรเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพุทธศาสตร์สงเคราะห์แกลง
ก็ต้องเอาเชือกผูกกับบันไดยาวแบบนี้คุณผู้ชม

จะช่วยเหลือชีวิตของนางเอเป็นชาวพม่าอายุ ยี่สิบห้า ปี
นางเอตกลงไปอยู่ก้นบ่อเลยนะคะ
ก็พอหย่อนบันไดที่ผูกเชือกเอาไว้
แล้วก็ตะโกนบอกว่าให้เกาะเอาไว้เกาะเอาไว้
แล้วเจ้าหน้าที่ด้านบนเขาก็ต้องช่วยกัน
ดึงเชือกกันแบบทุลักทุเลเลยค่ะ
ทีนี้ตอนนั้นที่ไปพบเจอ
เนี่ยนะคะนางเอลอยคออยู่ในบ่อตรงก้นบ่อหลายชั่วโมงแล้ว

เพราะว่ายิ่งลึกลงไปอากาศมันก็ยิ่งน้อย

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบประถมพยาบาลเลย
แล้วก็เอาตัวนางเอส่งโรงพยาบาลแกลง
เหตุการณ์นี้ค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาจะรับแจ้ง
เป็นเหตุขอความช่วยเหลือเนื่องจากมีคนตกเบาะน้ำ
ซึ่งจุดที่เกิดเหตุอยู่ข้างโรงหนังสามย่านเก่า
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็เป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะคุณผู้ชม
แล้วในบ้านเลยมีเบาะน้ำขนาดสองคูณสามเมตร
แล้วผู้เคาะร้ายอยู่ที่ก้นบ่อก็เลยต้องเร่งช่วยเหลือ
โดยเจ๊พรหรือว่านางพรพิษแสนชูโพธิที่เป็นเจ้าของบ้าน

เล่าให้ฟังบอกว่าลูกน้องวิ่งหน้าตาตื่นมาเลย
แล้วก็มาบอกเจ๊ไปดูหน่อยนางเอตกบ่อน้ำ

แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
เพราะว่าที่เกิดเหตุมันก็เป็นที่บ้านของเจ๊พรนี่แหละ
แล้วก็ให้คนงานได้อยู่อาศัยกัน
ซึ่งตัวเจ๊พรเองก็มีอาชีพทำขนมจีนขาย
แล้วก็มีลูกน้องสี่คนรวมสองครอบครัว
ซึ่งเธอก็ให้ลูกน้องทุกคนให้แรงงานมาพักอยู่ที่บ้านหลังนี้
ส่วนตัวเจ๊พรอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ส่วนทางฝากฝั่งของเพื่อนที่ทำงานอยู่ด้วยกันอย่างในจอบค่ะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าภรรยาของผมเดินมาเข้าห้องน้ำ
แล้วได้ยินเสียงร้องช่วยด้วยช่วยด้วยมาจากในบ่อ
แต่ทีนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นสภาพบ่อค่ะมันลึกมาก
แล้วก็เลยต้องเอาไฟฉายมาส่องดู
เจอเพื่อนคนงานด้วยกันลอยคออยู่ด้านล่าง
ตอนแรกเอาห่วงยางโยนลงไปให้นะให้เกาะ
แล้วก็เลยโทรตามเจ๊พรให้มาช่วยเหลือ

แต่ทีนี้ค่ะคนก็อยากรู้สาเหตุไง
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไปอยู่ตรงนั้นได้
ซึ่งเขาก็คาดการณ์ว่าอาจจะทะเลาะกับสามีหรือเปล่า

แต่ว่าฝากฝั่งสามีของคนที่ตกลงไปเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าไม่รู้นะว่าเมียกระโดดลงไปที่เบาะน้ำ
เพราะว่าสามีหลับไปตั้งแต่หัวค่ำ
เดี๋ยวฟังเพื่อนร่วมงานเล่าหน่อยค่ะ
เมียครับเมียมาเมียไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เห็นครับลงมา เห็นแล้วก็โดดลงไป ครับผมก็เรียกผมมาดู นี่แหละคือเจ๊พรบอกว่าบ่อน้ำเนี่ยมันมีตั้งแต่ สร้างบ้านมาเลย
แล้วปกติมันจะมีฝาปิดเอาไว้มิดชิด
แต่กรณีนี้ที่ตกลงไปเนี่ยไม่รู้ว่าคนที่ตกลงไป

แล้วก็กลัวว่ามันจะเปิดฝาบ่อแล้วกระโดดลงไปเองหรือเปล่า
อันนี้คือยังไม่ได้ข้อมูลนะคะ